ขอสะพานหน่อย ขอสะพานหน่อย
เดี๋ยวนะคะคุณคุณดิฉันขนลุกไปหมดเลย
ผมถามนะผมถามทั้งสองคนเลยคุณชิสาคุณใบตอง
รวมถึงคุณผู้ชมด้วยคุณเคยเจอผีขอสะพานไหม ไม่เคยเอาจริงๆ มาจาก เนี่ยครั้งแรกที่เห็น
ถนนมันขาด

ก็เลยโผล่ขึ้นมา โอ้โห ขอ

นี้ก็คือบ้านทรัพย์สีทองตำบลทรัพย์สีทองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ

เรื่องของเรื่องจุดนี้เนี่ยไปเจอกับพายุโพดล
พายุโพดุลมันแผ่อำนาจคือมันไปลงอยู่ที่ญี่ปุ่นหนักเลย
แต่มันก็มีพลังอำนาจมาถึงประเทศไทย ทำให้สะพานตรงจุดนี้
ขาดไปเลย ผีเลยโผล่ มาขอสะพาน
คือชาวบ้านเขาก็เดือดร้อน ไม่ได้ถูกต้องเพราะว่าอะไรรู้ไหม
สัญจรผ่านไปผ่านมาไม่ได้ไม่พอนะครับ
หมู่บ้านตรงนี้เกือบจะกลายเป็นหมู่บ้านร้างเลยนะ
เหตุผลเพราะว่าเขาซื้อขายสินค้ากันไม่ได้
คนที่เขาจะมาขายของขายสินค้าขายอาหารให้ไม่มี
อย่างนี้นี่เอง ผีพวกนี้เลยโผล่ขึ้นมา คลานใหญ่เลย
ขอสะพานหน่อย คือจริงก็ออกมาเรียกร้องถูกไหม
นี่มีเอฟเฟคด้วยนะ โอ้โห นี่ หมอกและควัน
สุดยอดนี่โปรดักชั่นฮอลลีวูด
ใช่นึกว่าถ่ายหนังเลยนะคะ
ผมบอกเลยว่าขนมขนมอาหารไม่มีจะกินแล้วนะแต่มีแป้ง
แป้งเหลืออยู่ก็เอามาทากันแล้วก็แกล้งทำเป็นผีแบบนี้
เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้หน่วยงานภาครัฐเขาได้เล็งเห็นว่าโอ้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริงนะ
แล้วเนี่ยเท่านั้นไม่พอเขาบอกว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นประมาณสักสามครั้งได้แล้วนะครับ

ใช่ครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะตอนกลางคืน ขับแล้วไม่ทันได้ดู

บางคนไม่ ก็เคยเห็นมันมีตอนนี้มันไม่มี พุ่งลงน้ำเลย

ว้าว ขอสะพานหน่อยเอ้าแต่โชคดีครับเพราะว่าทางด้านดรมนตรีชาลีเครือนายกอบจชัยภูมิ ตั้ม
ท่านได้ทราบถึงเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์ผีขอสะพานได้ไปถึงหูของท่านแล้ว

ท่านว่ายังไงบ้างไปฟังดูครับ

ความเดือดร้อนโดยตรง
เพราะต้องขับรถสัญจรผ่านไปผ่านมา
เราได้เห็นเรื่องของคลิปวิดีโอที่บางทีเขา

มันจะมีบ่อมีอะไร

เป็นน้ำพอมันฝนตกลงมา

ที่ก็ไปปลูกต้นไม้ในบ่อก็มี
แต่นี่คือมันตัดขาดสัญจรไม่ได้จริงนะ

เรื่องนี้จะได้รับการแก้ไขแล้วนะคะ